นี้มีการจัดงานรื่นเริงกันหลายพื้นที่

ที่อำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย

เดี๋ยวไม่มีคดีติดตัวส่งท้ายปลายปีแบบนี้นะคะ
กว่าครึ่งร้อยค่ะคุณยกพวกตีการคว่างทั้งเก้าอี้
คว่างทั้งขวดใส่กันนัวเลยนะคะ
คลิปมันมีให้ดูเราอยากให้ดูคลิปกันค่ะ
บ่มีละรถฮะ
บ่มีแล้วรถหา
เออ รถหาบ่มีบ่มีรถหาเละครับ

ตาย ตายงานนี้
ตายมึงมึงตาย
พวกใครจะไม่เอาบ่าฮะแบบนี้
เอา เอา

ตำรวจมีไหนเจ้า หน่วยรักษาความปลอดภัยมีไหนเจ้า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

เพิ่มเติมบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาสดเลยนะ
กลางงาน ร้อยห้า ปีของดีเมืองเทิง และงานมหกรรมอาหารประจำปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งงานจัดอยู่ที่ข้างสถานีขนส่งอำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย
เจ้าของคลิปบอกว่าระหว่างที่เดินเที่ยวงานอยู่นั้นปรากฏว่ากลุ่มวัยรุ่นสักประมาณ
ครึ่งร้อยอะค่ะกว่าห้าสิบชีวิตยกพวกตีกันอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ไม่ต้องบรรยายแล้วนะไม่ต้องมีคำบรรยายใดให้ลึกซึ้ง
ภาพมันฟ้องอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ทีนี้ทีเด็ดอยู่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมเจ้าของคลิปบอกว่า
พ่อค้าแม่ค้าที่เห็นเหตุการณ์หรือคนที่ไปเที่ยวงาน
ไม่มีใครกล้าเข้าไปห้ามเอาใครจะกล้าล่ะ
นะเป็นเราตอนนั้นก็คงวิ่งหนีค่ะเอาชีวิตตัวเองไว้ก่อน
แต่สิ่งที่มันเขาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะคือ
ตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะตำรวจ
ในท้องที่ที่รับผิดชอบคือสพเทิง
ไม่มีเข้ามาระงับเหตุเลยนะ

นั่นสิชาวบ้านเขาก็เลยวิพากษ์วิจารณ์กันค่อนข้างเยอะนะคะ
แต่ทีนี้เอาล่ะคุณผู้ชมเราเป็นนักข่าวนะ
เป็นสื่อมวลชนก็ต้องบาลานซ์เรื่องของข้อมูล
เราไปถามตำรวจสพเทิงเจ้าของทองที่
ตำรวจบอกว่าหลังเกิดเรื่องหลังเกิดเรื่อง ไม่ใช่ระหว่างที่เกิดเรื่อง

ตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบทันที ทันทีแต่วัยรุ่นทั้งสองฝ่ายแยกย้ายหลบหนีกันไปหมดแล้วตอนนี้ตำรวจพอทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้วอยู่ระหว่างติดตามตัว ทันที
เนินคดีตามกฎหมายและให้ชดใช้เรื่องของค่าเสียหายให้เจ้าของ
กระบะต่อไปอะก็มีคดีติดตัวข้ามปีกันแบบนี้นะ ครับ